เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนชาวจังหวัดชุมพรต้องทุกข์ระทมกับปัญหาน้ำท่วมนะคะ
แต่เมื่อความไปทราบถึงพระเนธพระกันของในหลวงราชการที่เก้า
ทรงมีพระราชดำริในการเข้าไปพัฒนาแล้วก็แก้ไขปัญหา
กลายเป็นโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำหนองใหญ่นะคะ
ทำให้ชาวชุมพรต้องไม่ต้องเผชิญกับปัญหาน้ำท่วมหนักอีกต่อไป
ประชาชนต่างก็ปลื้มปิติแล้วก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ

ภาพถ่ายเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

หวัดชุมพร เมื่อพุทธศักราช สองพันห้า
เพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมยังถูกเก็บรักษาไว้อย่างดี
เสมือนสมบัติอันล้ำค่าของนายนิโรธมิตรเมฆอายุ หกสิบสาม ปี
อดีตกำนันตำบลนากระตาม อำเภอท่าแซะ
ที่ได้มีโอกาสถวายงานรับสนองใต้เบื้องพระยุคลบาท
เป็นไงเดือดร้อนมากไหมอะไรแต่อะไรน้ำระดับไหนอะไรแต่อะไร พระองค์ท่านก็จะ
เพื่อจะ ผันน้ำไปสู่แก้มลิง
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงห่วงใยชาวชุมพรที่ต้องเผชิญน้ำท่วมซ้ำซาก
หลังทอดพระเนธแผนที่ทรงมีพระราชกระแสรับสั่ง
ให้ขุดลอกคูคลองเปิดทางระบายน้ำหลายจุด
ให้น้ำไหลไปยังคลองน้องใหญ่ซึ่งเป็นที่ลุ่มต่ำ
และให้พัฒนาจนเกิดเป็นโครงการพระราชดำริหนองใหญ่
หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าคลองในหลวง
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ พายุไต้ฝุ่นลินดา
ก่อตัวขึ้นและเคลื่อนตัวเข้าสู่อ่าวไทย
และจะเข้าฝั่งบริเวณจังหวัดชุมพร
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
จึงมีพระราชกระแสรับสั่งให้สร้างประตูระบายน้ำ
เพื่อควบคุมปริมาณน้ำในหนองใหญ่
พร้อมขุดคลองหัววังพนังตัก
ระบายน้ำจากตัวเมืองชุมพรลงสู่ทะเลโดยเร็วที่สุด
ซึ่งการสร้างแล้วเสร็จก่อนไต้ฝุ่นลินดา

ทำให้เมืองชุมพรรอดพ้นจากน้ำท่วมมาได้
และนับแต่นั้นมาก็ไม่เคยประสบปัญหาอุทธกภัยหนักอีก

เพราะว่าได้พระบารมีได้แก้ปัญหาให้พี่น้องชาวบ้านต่างๆ
ที่มีความเดือดร้อนมายาวนานนะครับ
ก็ได้ลุล่วงไปด้วยดีจนเท่าทุกวันนี้
น้ำไม่เคยท่วมจังหวัดชุมพรเลย
นายแสงแก้วจิตอำพรอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ตำบลบางลึกอำเภอเมืองชุมพร
ถึงความทรงจำที่ครั้งหนึ่งในชีวิต
มีโอกาสเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จอย่างใกล้ชิด
ซึ่งทุกครั้งที่นึกถึงสายพระเนธอันเปี่ยมไปด้วยพระเมตตา
น้ำตาแห่งปลื้มใจก็ไหลออกมาแบบไม่รู้ตัว ร้องไห้เพลงไปหมดเลยเวลาไปรับเสด็จนี้คนแก่คนเฒ่า ร้องเพลงไปหมดเลย พอเห็นพระองค์ท่านถึง น้ำตาจะหลั่งออกมาเลยคิดว่า
ถ้าไม่มีพระองค์ท่านนี่ก็ตอนนี้ก็น้ำยังจะท่วมอยู่นะครับ พระองค์ท่าน ได้ช่วย

จะหาไม่ได้อีกแล้วนะครับ ที่ว่า จะได้เฝ้าพระองค์ท่าน

ผมก็มีโอกาสที่จะได้เข้าเฝ้าครับ
แม้เวลาจะผ่านไปกว่า สิบเก้า ปีแล้ว
แต่เหตุการณ์เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมห

เสด็จพระราชดำเนินไปจังหวัดชุมพร
เพื่อบำบัดทุกข์จากน้ำท่วม
ยังประทับอยู่ในใจชาวบ้านเสมอมา

ด้วยพระเมตตาบารมีชุมพรวันนี้สุขร่มเย็น